ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อวานเราเล่าข่าวไปว่า
มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
อุบัติเหตุแรกเป็นรถบัสโดยสารศรีสะเกดกรุงเทพ
พลิกตกข้างทางแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเกือบยี่สิบคน
ทีนี้เนี่ยมีรถของหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดเขาก็มาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือ
สุดท้ายเนี่ยพอมาช่วยคือเขาก็ต้องขับมาเร็วหน่อย
เพื่อที่จะเร่งช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์แรก
พอมาถึงปุ๊บไปชนท้ายกับรถคันข้างหน้า
เนี่ยค่ะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะรถกู้ภัยที่กำลังจะไปช่วย
ชนท้ายกับรถข้างหน้าจนทำให้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่ขออนุญาตเรียกตามเพื่อนที่ร่วมทำงานด้วยว่า
นางฟ้ากู้ภัยก็คือน้องมดนะคะเสียชีวิตน้องมดอายุยี่สิบสองปี
วันนี้เนี่ยทางครอบครัวของน้องมดก็ไปรับศพด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ
แล้วก็มีการให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับน้องมด
ว่าน้องมดเป็นคนชอบช่วยเหลือจริง
จริงอยู่เยอรมนีนะคะแล้วก็จะกลับมาเมืองไทยบ้าง
แล้วก็มาทุกครั้งก็จะมาเป็นอาสาสมัครแบบนี้
มาช่วยเหลือคนน้องมดบอกว่าอยากจะช่วยเหลือคน
ช่วยคนแล้วมันมีความสุขจริง
แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ช่วงเกิดเหตุนี่ถนนลื่นด้วยฝนตกนะฮะ
ใช่เนี่ยค่ะนี่ก็คือภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คือทางถนนสายสองสี่สีคิ้วเดชอุดม
ตำบลทงชัยเหนืออำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
คลิปนี้เนี่ยพอเผยแพร่ออกไปคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตแต่ก็มีการตั้งคำถามว่า รถตู้ของหน่วยกู้ภัยเนี่ยค่ะ
ขับมาเร็วไปหน่อยไหมแล้วก็ทัศนวิสัยตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ
เพราะว่าพื้นถนนมันลื่นมีฝนด้วยแล้วก็ด้านหน้าคือมีอุบัติเหตุอยู่
รถข้างหน้าเนี่ยมันก็เลยแบบเห็นไหมคะมีรอยไฟมีไฟแดงว่ารถข้างหน้าเขาเหยียบเบรกแล้ว
แต่พอรถกู้ภัยมาพอพุ่งเข้าไปแรงอย่างนี้มันก็ไปเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นเนี่ยค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปนะคะ ไปดูเนี่ยค่ะการรับศพของน้องมด
นางสาวมาริสาวิไลกรวดอายุ ยี่สิบสอง ปี เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในคลิปนะคะ
น้องมดก็เป็นอาสากู้ภัยกับรถตู้หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดก็เป็นรถโตโยต้าสีขาวคาดส้ม
หมายเลขทะเบียนกไก่ยยักษ์แปดสี่ศูนย์นครราชศรีมา
ครับ ก็มีเจ้าหน้าที่จำนวนนึงเลยที่ไปร่วมรับศพนะคะโศกเศร้าค่ะ
ใช่ครับก็ไปกันเยอะแล้วครับเพราะว่ามันเป็นความน่าเศร้าจริงนะครับ
บรรยากาศการรับศพน้องมดนางสาวมริสาวิไลกรวดนะฮะอายุยี่สิบสองเท่านั้นเองนะครับ
ก็ศพถูกนำจากโรงพยาบาลมหาราชไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดใหม่อินทรารามที่โคราชนะครับ
ก็มีคุณยายนะครับชื่อว่านางบุญนาคหวังล้อมกลางอายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็พี่ชายชื่อว่านายมารุธวิไลกรวดอายุยี่สิบหกปีที่มารับศพด้วยนะครับ
แล้วก็ญาติญาติที่มากันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ทุกคนก็อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และแน่นอนก็คือยังทำใจไม่ได้ เพราะมันกระทันหันเหลือเกินนะครับ
พี่ชายของน้องมดนะครับชื่อว่านายมารุธบอกว่าน้องสาวไปอยู่ที่เยอรมันตั้งแต่เด็กนะครับ
แล้วก็กำลังจะมีอนาคตที่ดีนะครับใกล้จะเรียนจบแล้ว

แต่ว่ากลับมาเมื่อตอนอายุสิบหกนะครับก็ติดต่อกับน้องอยู่ตลอดเวลา
ที่ผ่านมาน้องจะกลับมาเยี่ยมญาติในช่วงวันหยุดพักร้อน ปีละสองเดือนนะครับ
ซึ่งระหว่างที่อยู่ที่เมืองไทยน้องมด ก็สมัครไปเป็นอาสาสมัครฝึกงานกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมา
เป็นชื่อทีมของเขานะครับเพื่อจะไปเรียนรู้งานด้านกู้ภัยไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนประจำอยู่ที่จุดโพกลางอำเภอเมืองนครราชสีมา อยู่
ความดูแลของรถพยาบาลคันที่สามสิบห้าเพราะว่าน้องมดต้องการเก็บชั่วโมง
เพื่อกลับไปเรียนต่อด้านสังคมสงเคราะห์ที่เยอรมัน
เนื่องจากมีหัวใจอุทิศให้กับงานด้านสังคมสงเคราะห์
อยากช่วยเหลือคนด้อยโอกาสนะฮะ

มดก็บอกเสมอว่าการได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยคือความสุขใจ ที่พี่ชายบอกนะ
แล้วก็บอกว่าระหว่างฝึกงานมักจะส่งรูปถ่ายระหว่างทำงานมาให้ดูบ่อยครั้ง
ก่อนหน้านี้ก็เคยพยายามห้ามน้องสาวนะ
บอกว่าเอออย่าทำเลยไหม

แต่น้องมดก็ยืนยันว่าการไปช่วยเหลือคนเนี่ยคือความสุขของเธอ
แม้ตอนนี้ทางครอบครัวจะยังทำใจไม่ได้
แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าน้องสาวคงจะทำบุญมาแค่มาเพียงเท่านี้นะครับ
ส่วนกรณีที่หัวหน้าหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดบอกว่าการจัดงานทั้งหมด
หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดจะจัดการให้ทั้งหมด
เพราะเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
จะจัดพิธีให้อย่างสมเกียจ
ทางครอบครัวก็รู้สึกสบายใจที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยรักน้องมด
เหมือนกับที่น้องมดรักทีมกู้ภัยหน่วยงานนี้มากเช่นกัน
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ข่มใจตัวเองไว้อยู่ ก็จะพยายามเข้มแข็งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมว่า
มันต้องมีสติมันต้องรู้ว่าวิเคราะห์แล้วว่าสถานการณ์
ดีไหมขับจะแซงเขายังไง

พันธุ์ตำรวจเอกคเชนเสตปุตตะนะคะ

ทางกู้ภัยได้พยายามขับรถ
ไปรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุแรก

ก็เลยไปชนกับรถที่อยู่ข้างหน้า

กิโลนะคะเพราะว่ามีอุบัติเหตุ

กู้ภัยล่ะค่ะทั้งในทั้งนอกพื้นที่
กว่ายี่สิบคันช่วงตรงนั้นเนี่ย

ไม่ดีฝนตกค่ะถนนลื่นด้วย

ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้น
หลังจากนี้จะสอบปากคำ

ทิพย์สันเทียอายุห้าสิบห้าปี

ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่พักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลก็เตรียม

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

เตือนกู้ภัยกู้ชีพ
อาสาสมัครนะคะที่ปฏิบัติงาน

เข้าใจเจตนาดีอยากจะรีบ

ในการเร่งไปช่วยเหลือค่ะเพราะว่า
ไม่อยากจะให้เกิดความสูญเสียแบบนี้อีกนะคะ

ฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเที่ยง

ผมผมดูจากคลิปก็เห็นว่าพยายามเบรก

ก็จะเดินทางมาจากประเทศเยอรมนีนะคะ

ครอบครัวกำหนดพิธีชาปนกิจศพไว้ในวันเสาร์

ก็มีคนใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากาญจนาแสงสุวรรณ

ก็น่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนะคะ
เขาโพสต์ภาพเป็นภาพรองเท้าผ้าใบของน้องมดค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่า
คิดถึงน้ำมดหลับให้สบาย
พี่หนึ่งพาหนูไปซื้อเสื้อกู้ภัยหน่อยค่ะ

พี่หนึ่งพี่หนึ่งพาหนูไปซื้อเสื้อกู้ภัยหน่อยค่ะ
หนูจะใส่ไปเยอรมนี

ท่านนี้ที่มีการโพสต์เฟซบุ๊ก

ก็เลยเรียกว่าเป็นนางฟ้ากู้ภัย
มีจิตใจทำงานด้านอาสาอย่างแท้จริงนะฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยในเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

ที่ท่านภูมิกับการสพปักทงชัยบอก
ผมว่าอันนี้ถูกต้องนะครับ
ก็คือฝากเตือนพี่ทุกคนด้วย

รถของเราชีวิตของเราด้วยนะครับ